พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่า
สีจะไม่ทนสีทนไม่ได้

ไม่ใช่กวนเฉพาะพนักงานเท่านั้นนะ

ลักษณะแบบนี้ค่ะพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เขาเล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้จะมาเที่ยวร้านแทบทุกวี่ทุกวันแล้วค่ะ
แต่ละครั้งมาด้วยอาการเหมือนเดิมเลยเมาเหล้าเมาสุรา
มานั่งที่บริเวณหน้าร้านแล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาแวะเวียนใช้บริการที่ร้าน
แล้วไปพูดจาก่อกวนหาเรื่องลูกค้า เป็นประจำ
ถามว่าลูกค้าเขาแย่แสไหมเขาสนใจไหม
เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาเขาไม่สนใจหรอกค่ะ
แต่พนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่ามันทำแบบนี้บ่อยมันไม่ได้อะ
มันปวดประสาทมันกลายเป็นว่าเขาต้องมาทนอะไรกับแบบนี้
เขาเลยบอกว่าเขาทนไม่ไหวสุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ แกก็นั่งกินเหล้าอยู่นี่โวยวายเมาเมาหน่อยไม่เมาก็ นั่งกินปกติเราก็ไม่ได้อะไร เห็นเห็นว่ามีลูกค้ามาก็ไปท้าตีท้า
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ
พาขึ้นรถเนี่ยกู้ภัยเขาไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะ

แล้ว ตอนระหว่างทางผู้ชายคนนี้ยังชวนตำรวจชวนกู้ภัยไปเดิมด้วยกันไหมล่ะ

แต่ว่าคราวนี้ดีหน่อยนะคะไปเมาที่บ้านตัวเอง
เป็นที่เป็นทางไปนะไม่ต้องมาเรียราชแบบนี้นะคะ